หลังจากที่สารมีคำพิพากษาประหารชีวิตสองผู้ต้องหาชาวพม่า
โดยตอนนี้เรื่องของคดีก็ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่ค่ะ
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่อยากให้นำ
องซานซูจีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายของทั้งสองประเทศที่จะหารือกันค่ะ

ได้กล่าวถึงการชุมนุมประท้วงของชาวพม่า
ที่ไม่พอใจและขอให้ทางการไทย
ทบทวนคำพิพากษาของศาลจังหวัดเกาะสมุย
ที่พิพากษาประหารชีวิตสองจำเลยชาวพม่า
คดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่า
เมื่อสารตัดสินอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามคำตัดสิน
รัฐบาลไม่สามารถก้าวล่วงได้
เพราะจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย
ซึ่งถ้าหากจำเลยเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ยังมีขั้นตอนที่สารทั่วโลกมี
คือการยื่นอุทธรณ์และดีกาคดี

ไม่อยากให้นำนางซูจีเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี

ของทั้งสองประเทศที่จะหารือกัน
คุยเรื่องอะไรแล้ว ดูทำไมก็ไปเอาตำรวจมาดูกับตำรวจ
ก็เขาก็ให้อุทธรณ์ไม่ใช่หรือ กฎหมายทั้งโลกมีอย่างนี้ไหม
หรือประเทศไทยไม่ต้องมีอุทธรณ์ หรือทุกคดีเนี่ย
กดดันแล้วก็ปล่อยหรือไง นั่นน่ะไปเกิดรัฐบาลที่แล้วนั่นไปขอเขาโน่น

ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงกรณีที่
พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพพม่า

ว่าไม่ใช่การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทย
เนื่องจากเป็นเพียงความเห็นที่อาจจะเป็นไปได้ว่า
มีข้อมูลบางอย่างที่พม่าไม่เห็นด้วย
ซึ่งรัฐบาลไทยไม่จำเป็นต้องทบทวนพยานหลักฐาน

เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ส่วนที่มีกลุ่มเคลื่อนไหวคัดค้านคำพิพากษาในคดีดังกล่าวพลเอกประวิตรเชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ต่อต้านไม่หวังดีต่อรัฐบาล รวมถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งต้องการให้การทำงานของรัฐบาล
สะดุดลง จึงได้สั่งการให้ตำรวจทหารติดตามสืบหาข้อมูล
เพื่อให้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ผมก็ไม่รู้ยังตอบไม่ได้ นะยังตอบไม่ได้นะฮะแต่แต่ที่รู้แน่ๆคือ
กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเลยครับ ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องการให้รัฐบาลทำงานให้เกิดความเรียบร้อย ใช่ไหมล่ะ
กล่าวว่าขอให้ทุกฝ่ายเคารพในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการออกมาคัดค้านจะมีกลุ่มการเมืองหรือไม่

ขณะนี้ยังไม่พบกลุ่มผู้หนุนหลังหรือว่าการให้การสนับสนุน